ส่วนวันนี้มาดูการวิเคราะห์เศรษฐกิจกันหน่อยครับ
มาคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอดนะครับ
วันนี้มาคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงเช่นเดียวกัน
ติดตามพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับคุณปิ๊กขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ และ ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยครับ ก็มาติดตามสถานการณ์การลงทุนของ ประเทศไทยกันนะครับ เมื่อ ครับคุณเอสครับ ครับผม ครับ อืมครับ
ค่อนข้างหวือหวาเหมือนกันนะ โอ้พูดได้เลยว่ายังผันผวนอยู่นะ ตอน เช้าเปิดมาบวกแรง อ่า ใช่ บวกแรงนะ บวก ขึ้นไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ประมาณ สิบหก จุดนะครับ
แล้วก็ปรับตัวลงมาในตอนท้ายปิดตลาดนี้ติดลบไปนะครับ
ลบไป สองจุดเก้าเก้า จุดนะครับ
มูลค่าโดยการซื้อขายรวมอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าล้าน
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ คุณปิ๊กแต่จริงไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น สูงทีเดียวนะครับ
โอ้ผันผวนทั่วโลกนะก็ฝั่งอเมริกาเองวันก่อนก็บวกแรง
แต่เมื่อคืนเองนะครับก็กลับมาปิดลบนะ
ติดลบอย่างบางนะครับแต่ว่าวันนี้เช้ามาในโซนเอเชียเอง
ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังใช้ได้นะเหมือน rebound กลับเข้ามา
ใช่ครับ ตลาดหุ้นดาวโจนส์นี้เมื่อวานนี้ปิดไปนี่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสาม จุดนะครับ
ลบนิดหน่อยนะครับลบประมาณ สิบเก้า จุดนะครับ
แต่เช้านี้ตลาดหุ้นญี่ปุ่น เปิดมานี่บวกไปแล้วนะครับ ครับ
จุดนะ นะครับก็ บวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ โอ้ครับครับอืม

โอ้โหมันผันผวนขาลงสไลเดอร์ลงมาเลย

ก็อาจจะต้องมีความพูดง่ายว่า

การลงทุนในหุ้นกับการลงทุนในตราสารอย่างเช่น
เขาเรียกว่าบิต คอยน์เนี่ย ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับอืม

ในการเป็นเจ้าของร่วมเนี่ยก็หมายความว่า

บริษัท ทำมาหากินมีรายได้มีกำไร ใช่
แต่ว่าไอ้ตัวบิตคอยน์หรือไอ้ตัวเหรียญประเภทพวกนี้เนี่ย
เราก็ไม่รู้นะถือไปได้อะไรไม่รู้
อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอาจจะดูยุ่งเหยิงนะ

นะครับแต่เป็นการเหมือนระดมทุนในรูปแบบหนึ่งนั่นแหละ

ใช่ครับ แล้วข่าวช่วงนี้เนี่ยหลายคนถ้าติดตามนะ นะครับ
ในเรื่องของตลาดทุนนะบริษัทจดทะเบียน

นะครับคุณปิ๊ก
ก็มีผู้บริหารนะครับก็บริษัทจดทะเบียนนะ
ถ้าทำเรื่องของแต่ยังไงก็แล้วแต่นะก็ต้องอยู่ที่ว่าศาลตัดสินอะไรยังไงนะครับ
ก็มีประเด็นเรื่องการล่าทรงล่าสัตว์อะไรอย่างนี้นะ
ก็ส่งผลกระทบกับตัวบริษัทเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าการไปเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
จริงเนี่ยคุณคุณอยู่ในทั่วๆไปทั้งหมดถูกไหมครับ ครับ

มาระดมประชาชนทั่วไปก็มาเป็นเจ้าของร่วมได้
ใช่ แต่พอเป็นเจ้าของร่วมกันแล้วเนี่ย
คนที่บริหารเนี่ย จริงบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยใช่ครับ
ก็จะมีหน่วยงานเขาเรียกว่าหน่วยงานกำกับและดูแล
ถูกต้องนะครับ กลต นะครับ เราเรียกว่ากลตแล้วกันพูดอย่างนี้นะ
แต่ว่านอกจากกรตซึ่งเป็นทางการแล้วนะ
ก็จะมีหน่วยงานอิสระต่างๆนะที่มานั่งวัดว่า
บริษัทนี้มีธรรมภิบาลมากน้อยแค่ไหน
ทั้งผลประกอบการนะโปร่งใสตัวเลขทางบัญชี
ดูดีแบบว่าไม่มีปัญหา
ไม่มีการหมกเม็ดถูกต้องตามหลักการทางบัญชี

แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวผู้บริหารเอง
โอ้คุณปิ๊กในตลาดทุนหรือไงนักลงทุนส่วนใหญ่

เนี่ยเราเอาฝากเงินเขานะไปลงทุน
เราก็อยากจะให้เงินเราไปอยู่กับคนดีใช่ไหม

เพื่อจะได้เงินของเราที่เอาไปลงทุนแล้วเนี่ย

เขาเรียกว่าจุดประสงค์ในการลงทุนหลาย ๆ แบบนะครับ
อย่างบางกองทุนเนี่ยบอกว่าจะลงทุนกับบริษัทที่มีธรรมาภิบาล
บางคนต้องบอกคะแนนสูงเท่านั้นถึงจะลงทุนได้แน่นอน
เพราะงั้นเรื่องธรรมภิบาลเรื่องตัวผู้บริหาร

ก็ขอลองติดต่อดูเนาะ

นะครับ มาดูวันนี้เอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างคุณปิ๊ก
ครับก็เรื่องของภาษี
เห็นว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของภาษีเนี่ย
ปีหกศูนย์น่าจะมีคนที่เรียกได้ว่าขอคืนภาษีนะ
เรื่องภาษีนี่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ปวดหัวเหมือนกันนะ

สำหรับคนที่มีเงินเดือนอย่างพวกเรานะ

เขาจะมีการหักเงินส่วนหนึ่ง

ถูกต้องแต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลก็จะคอยพยายาม

นะครับว่าคนเสียภาษีในประเทศไทยเนี่ย

ตอนนี้มีตัวเลขสักกี่ล้านคนที่เสียภาษีนะนะครับ
ในอดีตอย่างปี ห้าเก้า นะครับ
มีตัวเลขผู้เสียภาษีประมาณ สาม ล้านคน

คืนภาษีใช่ไหมฮะตัวเลขขอคืนภาษี ขอคืนภาษีนะครับ
ก็มีโดยหลักเนี่ยผมว่าประมาณ สาม ล้านคนโดยเฉลี่ย นะครับอืม
แต่ปี หกสิบ เนี่ยเพิ่มขึ้นจะเป็น สี่ ล้านคน
ขึ้น คนจ่ายภาษีคนขอคืนภาษีมีมากขึ้น คนขอคืนภาษีหมายความว่าคุณจ่ายไปแล้ว แต่ได้ค่าลดหย่อนคือได้เงิน
เพิ่มกลับมา กลับเข้ากระเป๋าของเราเอง
เพราะว่ารัฐบาลเขาอุดหนุนมา
เพิ่มมาเป็นล้านคนเลยนะคุณปิ๊กปีนี้

ถ้าเงินกลับไปหาคนทำงานนะ
อีกล้านคนมีเงินเพิ่มในกระเป๋าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ต้องจับจ่ายเพิ่มเติมดิ

เพราะฉะนั้นปีนี้ต้องเริ่มแล้ว

ลดหย่อนภาษีปีหกสิบต้องเตรียมยื่นใช่ไหมคุณปิ๊ก

หย่อนพื้นฐานลดหย่อนเพื่อการออม
นะฮะลดหย่อนพื้นฐานนี่ก็เป็นแบบว่าลดหย่อนส่วนตัวมั่งลดหย่อนคู่สมรส
ลดหย่อนบุตรธิดาต่างนานานะครับที่กำลังศึกษา

ใช่แล้วก็สำคัญก็จะมีเรื่องของคนที่กู้ซื้อบ้านมีดอกเบี้ย
ก็สามารถที่จะเอาดอกเบี้ยเนี่ยมาลดหย่อนได้ปีหนึ่งไม่เกินหนึ่งแสนบาท อ่านะครับ
อีกส่วนหนึ่งคือลดหย่อนเพื่อการลงทุนอันนี้สำคัญเหมือนกันนะ

ใช่เพราะว่ารัฐเองก็สนับสนุนเรื่องการลงทุนเพื่อว่ายามเกษียณในระยะยาว
แล้วผู้เสียภาษีเองเนี่ยก็จะต้องไม่ต้องพึ่งพารัฐไง

แล้วก็สุดท้ายก็คือลดหย่อนเพื่อการบริจาคนะ
สำหรับใครปีที่แล้วอย่างร่วมบริจาคกับพี่ตูนใช่ไหม
คุณปิ๊กก็จะได้ส่วนลดหย่อนเข้าไปด้วย
เอาใบเสร็จเอาบินมานะครับแล้วมาลดหย่อนได้
คุณจะเห็นว่ามีสี่กลุ่มนี้ได้เงินลดหย่อนมาแล้ว
ใช่ครับเออ คุณปิ๊กอย่าใช้หมด เอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอ้าก็เอามา ก็เอามาออมต่อ มา ออมต่ออ่า นะครับ
และนอกจากนี้ก็ยังมีลดหย่อนที่ปี หกสิบ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมแซมบ้านน้ำท่วมนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของบริจาคน้ำท่วมลดหย่อนการท่องเที่ยวนะครับอืม

เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเอาบินตรงนั้นมาลดหย่อนปีนี้เลยทำให้ ยอดคืน ภาษีเงินในกระเป๋า
เงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น นะครับ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นลองวางแผนดีครับ
อย่าเอาไปใช้หมดเก็บออมไว้ใช้หน่อยเนาะ
ก็เอาไปลงทุนให้มันงอกเงยได้อีก

ในการที่จะช่วยท่านประหยัดภาษีมีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่ม
แล้วก็สามารถที่จะไปออมเพิ่มได้ในระยะยาว

ครับผม ครับ ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในเช้าวันนี้